กะละแมเป็นการทำขนมด้วยวิธีการกวนที่ต้องใช้เวลาในการทำ
เริ่มจากการซาวหรือล้างข้าวเหนียวให้สะอาดเสียก่อน
เตาไฟและตั้งกระทะใบบัวซึ่งมีขนาดใหญ่
สำหรับรองรับส่วนผสมทุกอย่างที่ต้องกวน
ใส่น้ำกะทิลงในกระทะ และใส่ข้าวเหนียวตามลงไปกวนกับน้ำกะทิ
วนไปเรื่อยจนกว่าข้าวเหนียวจะแตกไม่เป็นเมล็ด
แล้วจึงค่อยลงน้ำตาล กวนจนส่วนผสมทุกอย่างเหนียวจับตัวเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
จะได้กะละแมสำหรับใช้ในงานพิธีช่วงสงกรานต์และสำหรับไว้กิน